หานครนะฮะท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองก็ลงเรือไปสำรวจสถานการณ์น้ำที่เจ้าพระยา
ท่านบอกประกาศเลยว่าปีนี้ไม่ท่วม
เอาให้แน่นะไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่
มือเปิดช่องไว้หน่อยเผื่อผิดพลาดขึ้นมานะครับ
ท่านก็ลงเรือไปตรวจนะครับตรวจเนี่ยโอ้แล่นไปแล่นมาเกือบเกือบจะร้อยกิโลเมตร
ลงมาตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดแล่นไปเรื่อยเลยนะครับ
ยานวาไปหลายพิกัดท่านบอกอย่างนี้
อย่ากังวลน้ำไม่ท่วมเหมือนปี
ห้าสี่แปลง่ายๆคือบางพื้นที่ก็อาจจะมีโอกาสได้นะครับ
แต่ก็คาดว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย
ภายในห่วงระยะเวลา๑สัปดาห์
ท่านผู้ว่าบอกไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง
จุดที่ไม่มีแนวอะห่วงได้ห่วงได้
จุดที่ไม่มีแนวตอนนี้สั่งกระสอบทรายอัดเข้าไปเต็มที่แล้ว
ป้องกันแล้วนะครับแต่เจ็ดเขตริมเจ้าพระยาประกาศอีกที
ว่าต้องจับตา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขตไหนบ้าง
ดุสิตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลม

ยกของเอาไปไว้ที่สูงได้เลย
หากระดับน้ำมาสูงเนี่ยอย่างน้อย
ข้าวของจะไม่พังเสียหายส่วนตัวคนล่ะ

เยียวยากันต่อไปเมื่อวานนี้ท่านอัศวินขวัญเมือง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจแล้วก็ไปให้กำลังใจชาวบ้านหลายพิกัดด้วยนะครับ